คุณผู้ชมคะที่เชียงใหม่นะคะมีนักศึกษาสาวคนนึงทะเลาะกับแฟนแล้วก็น้อยใจแฟน
ขับรถมาที่สะพานข้ามแม่น้ำปิงแล้วกระโดดหวังฆ่าตัวตายเลย

พอพลเมืองดีกระโดดตามลงไปช่วยปุ๊บเนี่ยก็พยายามลากตัวเธอเข้ามาอยู่ที่ฝั่งหรือไม่ก็เกาะตรงตอม่อสะพานนะคะ กู้ภัยก็มาสนับสนุนช่วยเหลือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูนะมีจังหวะที่จะมีคนโยนเชือกลงไปให้เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะ ลองดูจังหวะ
จะมีคนโยนเชือกลงไปให้อันนั้นเป็นกู้ภัยนะคะนี่ไง โยนเชือกลงไปเพื่อให้พลเมืองดีเนี่ยจับเอาไว้แล้วก็ลากนักศึกษาเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำปิงรอดตายหวุดหวิดนะคะ
ก็ผสมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ นายวิเชียรมาโนเรียหัวหน้าคิวรถสองแถวหลังตลาดเป็นคนเห็นเหตุการณ์คนนี้ค่ะ
ไว้ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นสะพานวนไปวนมาสักพักนึงแล้วกระโดดลงมาเลยค่ะ
เขาเห็นเขาก็รีบตะโกนเลยบอกช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนกระโดดสะพาน
แล้วก็มีพลเมืองดีกระโดดตามลงไปเพื่อช่วยเหลือนะคะ
หลังจากที่นำตัวนักศึกษาสาวคนนี้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
ก็ถามแล้วก็พูดคุยเป็นอะไรมันเกิดอะไรกันขึ้น
เธอบอกเธอทะเลาะกับแฟนนุ่มที่หอพักย่านหางดงค่ะ
เธอน้อยใจรถฟอร์จูเนอร์ที่ขับมาก็รถแฟนนุ่มนี่แหละ
ขับมากระโดดน้ำหวังจะฆ่าตัวตายอะค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมสะพานจันสมเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นอนุสรสถานความรักด้วยนะ
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาบริจาคเงินมาเพื่อจะให้สร้าง
เป็นอนุสรสถานให้กับแฟนเขาให้กับภรรยาเขาที่ชื่อจันสม

เนี่ย อะนางนัทธนิตเชื้อเมืองพานนะคะแม่ค้าก็บอกว่า
เห็นผู้หญิงคนนี้เดินไปเดินมาบนสะพานพักนึงแล้วแหละ
แล้วอยู่ก็พุ่งตัวลงไปเลยลงไปในแม่น้ำปิงเนี่ย
เสี่ยงตายเอาตัวเองกระโดดตามลงไปทันท่วงที
แล้วก็ดึงตัวหญิงสาวที่กำลังจะจมน้ำลอยขึ้นมาได้
โอ้โห ตำรวจประสานแจ้งให้ญาติมารับรถกลับคืนนะคะแล้วก็ตรวจสอบแล้ว
อาการนักศึกษาสาวที่กระโดดน้ำก็พ้นขีดอันตรายแล้วด้วยนะคะ
ชมพลเมืองดีทุกคนเลยนะคะที่ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้นะ
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าจริงแล้วปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้
ถ้าณตอนนั้นยังแก้ไม่ได้ไม่เป็นไรใจเย็นพักมันไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้มันใหม่แต่ว่าอย่าหาทางออกแบบนี้เลยนะคะ

สิ่งสำคัญก็คือการเปิดใจลองเปิดใจคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูทุกปัญหา